กังวลว่าถ้าเกิดว่ามีคนนึงติดขึ้นมาแล้วอีกคนที่เหลือ
เขาก็เป็นข้าราชการชั้นผู้น้อยเขาก็พูดไม่ได้แต่เราก็มีความเป็นห่วง

สารที่ผมนำมาเนี่ยเป็นเอกสารทางกฎหมาย

ผมว่ามันเป็นสิทธิ์ของผมนะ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

ตัวเลขผู้ป่วยผู้ติดเชื้อก็เพิ่มขึ้นมาสองวันแล้วนะครับ
แต่วันนี้เนี่ยมันมีนัยยะสำคัญอยู่เรื่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับที่จะได้คุยกันนะฮะ
เพื่อท่านที่ฟังอยู่นะครับจะได้ทราบเป็นข้อมูลด้วยในการดูแลป้องกันตัวเองนะฮะในการตื่นตัวในการเฝ้าระวังนะครับ
วันนี้ กระทรวงสาธารณสุขที่แถลงล่าสุดเนี่ยนะครับในวันนี้นะฮะตัวเลขณวันนี้ เราพบผู้ติดเชื้อเพิ่ม ห้ารายนะฮะ
ทำให้ยอดรวมอยู่ที่เจ็ดสิบห้านะครับหายกลับบ้านได้แล้วสามสิบห้ายังอยู่ที่โรงพยาบาลสามสิบเก้าเสียชีวิตไปหนึ่งศพ
แต่นัยยะสำคัญก็คือ การพบผู้ป่วยในบ้านเราในวันนี้ที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับ
พบว่าเป็นการป่วยแบบกลุ่มก้อนนะฮะเพราะว่าสองในห้าที่พบในวันนี้
คือคนที่เคยไปร่วมกลุ่มกับเมื่อวานนี้ที่แถลงไปแล้วมีสิบเอ็ดคนท่านจำได้ใช่ไหมครับ
ที่มีชาวฮ่องกงเป็นเพื่อนเขาเดินทางมาที่ไทยแล้วก็ไปดื่มไปสูบบุหรี่มวลเดียวกัน
กินเหล้าแก้วเดียวกันนี่ฮะ วันนี้พบอีกนะครับกระทรวงสาธารณสุขแถลงไปแล้วนะครับ
ส่วนตัวเลขของทั่วโลก ก็ยังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องประเทศที่คงที่แล้วอันนี้ก็มีนะครับ
เพิ่งอัดคลิปตัวเองออกมาบอกกับสังคมนะครับอันนี้เป็นเรื่องดีนะฮะที่เขาเปิดเผยว่าเขาติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับอ่า
คนที่อยู่ใกล้ชิดเคยไปนั่งประชุมร่วมกับเขาทำงานร่วมกับเขาก็จะได้ไปดูแล
ตัวเองไปกักตัวไปเฝ้าระวังอะไรกันต่อก็ว่ากันไปตรงนั้น
ตรงนี้นี่แหละ คือสิ่งที่เราจะต้องคุยกันในวันนี้ว่าตก
ลงแล้ว เรื่องของ การติดเชื้อแบบเป็นกลุ่มก้อนเป็นยังไง จุด
ต่างที่คนที่เขาติดเชื้อเขาเดินทางไปในแต่ละจุดแต่ละ
จุดเราควรจะรู้ควรจะทราบข้อมูลได้มากน้อยขนาดไหนเมื่อ
นะครับทุกผู้ชมครับ สวัสดีครับผมแมทธิวครับ ก็อยากจะแจ้งให้ทุกคนทราบ
ยิ่งคนที่ใกล้ชิดผมและได้สัมผัสผมในช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมาครับ
และทั่วโลกตอนนี้ครับ ยังไงผมจะแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมมา
หลังจากนี้หลังจากที่ที่มีข้อมูลเพิ่มเติมครับ
ผมเชื่อว่าทุกท่านอาจจะคิดเหมือนกันในช่วงเวลานี้ก็คือ
คุณแมททิวดีนเองนี่ก็เป็นดารานุ่มนะฮะออกกำลังกายมีค่ายมวยก็ติด
เราจะดูแลป้องกันตัวเองยังไงเดี๋ยววันนี้ได้คุยกันนะครับ
วันนี้แขกรับเชิญนะครับในถามตรงนะครับมีสองท่านนะครับ
ท่านหนึ่งคือรองอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับท่านนายแพทย์ธนรักษ์ผลิตพัฒน์นะครับ
แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่าย
รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีคุณหมอครับ สวัสดีครับทนายรณรงค์ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวคงจะได้ถามคุณหมอนะฮะว่าเป็นกลุ่มก้อนเนี่ย มันเป็นยังไง
ผมว่าหลายท่านฟังอาจจะรู้สึกเป็นห่วงกันอยู่นะฮะแต่แต่ถามทนายรณรงค์ก่อน
นี่วันนี้มาชุดนี้เลย ก็ชุดป้องกันโควิดไงฮะ
คือตอนนี้ประชาชนก็ต้องป้องกันตัวเองใช่ไหมครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าผมไปที่ไหนจะมีเชื้อโควิดสิบเก้าระบาดอยู่บ้าง
เพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขแถลงออกมาแต่ไม่บอกสถานที่ให้ผมชัดเจนเลย
ผมก็ต้องระแวงแล้วก็หวาดวิตกกังวล
คือไม่ใช่แค่ผมนะผมคิดว่าหลายคนก็เป็น
ก็เล่นไม่บอกอะไรเลยทีนี้พอไม่บอกอะไรมาเนี่ย
สิ่งที่ประชาชนอย่างผมเนี่ยทำได้ก็คือก็ต้องไปฟังข่าวลือ
ข่าวลือทางไลน์ข่าวลือทางโซเชียลว่า
คนที่ป่วยไปตรงนู้นตรงนี้มาเพราะกระทรวง
เพราะฝ่ายรัฐไม่ชัดเจนเรื่องสถานที่
แล้วเราก็ไม่ได้ขอให้เปิดข้อมูลว่าเขาเป็นใครเขาทำงานที่ไหน
แค่บอกว่าเขาไปติดมาจากไหนแล้วเขาเดินทางไปไหนมาไหนบ้าง
คุณภาคภูมิตัวผมเองเนี่ยถ้าผมอยู่ในพื้นที่หรือในกลุ่มเสี่ยง
ที่เคยสัมผัสกับเขาเนี่ยผมก็จะได้ไปตรวจ
ผมก็จะได้เฝ้าระวังไม่ให้เด็กในบ้านผมหรือว่าลูกเมียผมหรือครอบครัวผมติดเชื้อเพิ่ม

แต่เราควรจะรู้ควรจะทราบได้ไหม
ว่าแต่ละคนเนี่ยที่เขาไปติดเชื้อกันเขาไปอยู่ที่สถานที่ไหนบ้าง

ครอบครัว เราต่อ อืมใช่ครับ เราไม่ได้ไปประนามหรือไปไล่ล่าคนไข้หรือ คนป่วยนะครับ
คือคนป่วยมันก็เข้าใจธรรมชาติแต่ว่าเราต้องการป้องกันตัวเอง
เพราะไม่งั้นเนี่ยพอเราเราฟังที่สาธารณสุขแถลงทุกวันเนี่ยบอกว่า
ผู้ป่วยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแต่เราไม่เคยรู้ข้อมูลเลยว่า
แล้วเขาไปติดเชื้อมาตรงไหนแล้วพอเขาติดเชื้อแล้วเนี่ย
เขาเดินทางไปไหนมาไหนบ้างเอาอย่างล่าสุดนะครับของนักศึกษา
ที่ไปต่างประเทศมาเนี่ย ก็ปรากฏว่าสื่อเนี่ยทำแผนที่ให้ว่าครับ
เขามาจากสนามบินเขาไปทำกิจกรรมที่ไหนขึ้นรถสาธารณะคันไหนคันไหนบ้าง

คือถ้าป่วยมายังไงเนี่ยสาธารณสุขก็รักษาให้ฟรีอยู่แล้ว
ครับคิดคิดว่าจำเป็นต้องเปิดเผยโดยโดยปัจจุบันทันด่วนเปิดเผยเลยหรือว่ายังไง
ก็ต้องเปิดเผยเลยสิครับว่านี่เป็นโรคระบาด
เป็นโรคติดต่ออันตรายลำดับที่สี่ที่กระทรวงประกาศออกมา
แสดงว่ามันมีปัญหาเรื่องของความอันตรายเพราะงั้นเนี่ยผมก็ต้องมีสิทธิ์รู้
มันไม่ใช่โรคทั่วไปที่มันจะสามารถเอาอยู่ได้ง่าย
ก็ไปดูข่าวต่างประเทศสิฮะคือผมไม่ได้ดูแค่ข่าวในเมืองไทยนะครับ
ต่างประเทศเองก็เป็นวิกฤตเหมือนกันเพราะงั้นเนี่ยผมก็อยากได้ข้อมูลที่มันชัดเจน
คืออย่าใช้คำว่าประชาชนตื่นตนกเลยครับเพราะว่ามันผ่านจุดนั้นมาแล้ว
หน้ากากอนามัยก็หาซื้อไม่ได้แล้วผมก็ชุดนี้ก็หาซื้อยากนะครับเนี่ย
เดี๋ยวเรากำลังจะพยายามต่อสายรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขอยู่นะครับ
ท่านผู้ชมครับเพราะว่าท่านรัฐมนตรีบอกว่าตอนนี้
ทางกระทรวงก็ได้ดำเนินการเรื่องตรงที่คุณ รณรงค์เป็นห่วงแล้ว

บังเอิญวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านติดภารกิจไปต่างประเทศนะฮะ
ตอนนี้นะครับดรสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
อยู่กับเราที่ถามตรงนะครับเดี๋ยวสนทนากันทางโทรศัพท์นะครับ

สวัสดีครับคุณภาคภูมิท่านผู้ชมครับ
ท่านรัฐมนตรีครับอย่างวันนี้ที่มีผู้ไปยื่นเรื่อง
ก็คือทนายรณรงค์เนี่ยบอกกระทรวงสาธารณสุขช่วยเปิดเผยได้ไหม
ว่าผู้ที่เขาติดเชื้อแต่ละคนเนี่ยเขาไปอยู่ที่สถานที่ไหนบ้างเนี่ย
ตรงนี้โดยหลักการแล้วมันทำได้ไม่ได้ยังไงฮะ
ก็เรียนเรียนว่าผมก็เพิ่งได้รับข้อมูลนะครับ สำหรับกรณีคุณแมทธิวดีน
แล้วก็กรณีที่คุณรณรงค์คุณรณรงค์อยู่ในสายป่ะครับ
อยู่ครับอยู่ในรายการด้วยครับตอนนี้อยู่ในรายการด้วย
ครับ ครับก็พอดีเพิ่งทราบเหมือนกันว่าว่าไปยื่นในเรื่องความต้องการนี้ ผมก็คือในส่วนตัวผมเห็นด้วยอยู่แล้วครับ ว่าจะต้องเป็นการเปิดเผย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

ผม หรือเดี๋ยวผมจะให้เบอร์ ผอ.ครับ ควบคุมโรคติดต่อคุณหมอโสพลหรือคุณแมทธิวดินต้องเดินทางไปโรงพยาบาล โดยเร็วนะครับที่ใกล้บ้านที่สุดที่สะดวกที่สุดแล้วเดี๋ยวทางโรงพยาบาลเนี่ยก็จะส่งต่อมายังโรงพยาบาลในสังกัดของกระทรวงสาธารณสุขไม่ว่า เป็นราชวิถีบำราศนฤดูเพราะว่า ครับ อืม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

ขอมูลของการสร้างข้อมูลของการสร้างข้อมูลของการสร้างข้อมูลของการสร้างข้อมูลของการสร้างข้อมูลของการสร้างข้อมูลของการสร้างข้อมูลของการสร้างข้อมูลของการสร้างข้อมูลของการสร้างข้อมูลของการสร้างข้อมูลของการสร้างข้อมูลของการสร้างข้อมูลของการสร้างข้อมูลของการสร้างข้อมูลของการสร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

ถามตรงในช่วงนี้คุยกันต่อนะครับก่อนจะคุยกัน
ฝากไปถึงคุณแมททิวดีนอีกสักครั้งนะฮะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ดรสาธิตปิตุเตชะฝากว่ายังไงช่วยโทรกลับด่วน
เพราะท่านติดเชื้อโควิด สิบเก้า ต้องเข้าสู่กระบวนการของทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ส่วนวันนี้นะครับที่เราจะพูดคุยกันนะฮะ
ก็อย่างที่ได้แนะนำไว้ช่วงแรกนะครับรองอธิบดีกรมควบคุมโรคครับ
นายแพทย์ธนรักษ์ผลิพัฒน์นะครับแล้วก็ทนายรณรงค์นะฮะคุณหมอครับ
เรื่องของสถานที่สถานที่อ่าเมื่อกี้ก็ชัดแล้วว่าเดี๋ยว
ทางกระทรวงเขาดำเนินการให้เปิดเผยให้ได้ว่าผู้ป่วยติดเชื้อเคยไปที่ไหนอะไรยังไงมาบ้างแต่เห็นคุณหมอบอกว่าสถานที่ที่เคยไปเนี่ย

เขาป่วยเป็นวันที่ห้าแล้ว ครับ

ก็จะถามเขาว่าเขาเริ่มมีอาการตั้งแต่เมื่อไหร่

เขาสัมผัสใกล้ชิดกับใครบ้าง

การสัมผัสใกล้ชิดคือนั่งอยู่ในรัศมีสองเมตร

อันนี้ใกล้อันนี้ถือว่าใกล้ชิดไหม โดยหลักการประชา ถือว่าใกล้ชิด
ชนจะได้เห็นภาพอย่างนี้ถือว่าอันนี้ถือว่าใกล้ชิด

มีโอกาสครับถ้าผมไม่สบายวันนี้มีโอกาส

เป็นเวลาประมาณสักห้านาทีขึ้นไปนะ
ไอ้ห้านาทีก็ไม่ตายตัวเนาะ

โอกาสที่คุณสองคนนี้จะติดก็จะสูงขึ้นตามไปด้วย
งั้นเราก็จะนิยามคำว่าสัมผัสใกล้ชิดเอาไว้นะครับแล้วก็อีกลักษณะหนึ่งก็คืออาจจะอยู่ในห้องเดียวกัน ในรัศมีอย่างที่บอกนะครับแล้วถ้า air flow มันแรง

อย่างนี้ก็จะถือว่าทั้งคันเลย

ตั้งแต่วันที่เขาเริ่มมีอาการจนถึงวันที่เขามาหาเรา

เข้ามาตามอาการเข้ามาตรวจ

แล้วก็ตรวจแล้วก็ตามไปสิบสี่วัน

ตั้งแต่ที่เราเจอผู้ป่วยรายแรกจนมาถึงรายที่

ไปจนถึงบางคนมีผู้สัมผัสเป็นร้อย

นะครับแล้วเราก็จะตามทุกคนเนี่ยมาตรวจ
ตรวจแล้วก็ตามไปอีก สิบสี่ วัน

เพราะฉะนั้นผมสรุปอย่างนี้เลยครับว่า
ถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่าเขาไปที่ไหน

เขานั่งรถบัสบริษัทอะไร

เพราะแปลว่าอะไรเพราะเราติดเชื้อส่วนใหญ่

มีผู้ป่วยอยู่หนึ่งคนไอใส่หน้าเรา

นั่งใกล้ชิดกับเราแล้วก็พูดกันไปคุย
ไปไอกันไปนะครับแล้วก็

ย้อนหลังเนี่ยนะครับพอเราเจอคนไข้
แปลว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่มีความเสี่ยงเหลือละ

เพราะว่าเชื้ออาจจะอยู่ในในสิ่งแวดล้อมได้
ก็จริง แต่ถ้าเราล้างมือ ครับ
แล้วเราไม่เอามือมาโดนหน้าตาจมูกปาก อืม

ขยี้ตาเขียจมูกเข้าปากนะครับ
แต่ถ้าเราล้างมือให้สะอาดอยู่บ่อย
รักษาสุขภาพสุขลักษณะของเราให้ดี เราไปที่ไหนเรา
ก็ปลอดภัยนะครับเชื้อมันไม่ลอยจากพื้นเข้าจมูก นะครับมันต้องมีมือไปโดนแล้วก็มามาโดนจมูกเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นที่ผมอยากจะยืนยัน

ถ้าเรามัวแต่กังวลกับว่า
ในอดีตความเสี่ยงในอดีตมันคืออะไร

ไอ้นั่นคือความเสี่ยง
แทนที่เราจะมานั่งกังวลกับว่าตรงไหนเสี่ยง
นาทีนี้ข้อเสนอผมก็คือ

ทุกที่มีผู้ป่วยดีกว่าไหม

หลีกเลี่ยงการเดินทางไปในสถานที่ที่แออัด ครับ

ถ้าจำเป็นจะต้องไปอยู่ในสถานที่ปิด

ต้องไป เลี่ยงไม่ได้

ใส่หน้ากากผ้า ล้างมือบ่อยๆ ครับ

ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน เราทำอย่างนี้ ครับ
ไม่ต้องไปสนใจว่าคนที่นั่นที่นี่

หรือเราการการที่เราเห็นว่าอ๋อ

นั้นเนี่ยการที่เรารู้จริง
ผมก็เข้าใจอารมณ์ของชาวบ้าน

ถ้าเจ้าหน้าที่ถ้าเราไว้ใจเจ้าหน้าที่

น้องๆของพวกเราเนี่ยทำงานหนักกันทุกคน ครับ
แล้วเราก็พยายามสร้างความปลอดภัยให้กับ
ไทยทุกคนด้วยการสอบสวนควบคุมโรค

เพราะฉะนั้นเราพยายามจะจัดการ

ออกไปจากความเสี่ยงของคนไทยมากที่สุด

เพราะฉะนั้นตรงนี้อยากให้วางใจระดับหนึ่ง

การเปิดเผยพื้นที่เราก็ยินดี

แต่ผมไม่อยากให้พวกเราพอได้ยิน

แล้วไปหลอนตัวเอง

หรือมาตั้งแง่ตีตรารังเกียจ

มีหลายเรื่องที่อันตรายกว่าไวรัส

การตีตรารังเกียจน่ากลัวกว่าไวรัส

ความเข้าใจว่าเรื่องพวกนี้
เหตุการณ์อย่างนี้สอนอะไรเรา

ต่อให้กระทรวงแถลงว่าวันนี้

เขาเคยไปที่นี่ที่นี่ที่นี่นี่
มันก็ไม่ได้หมายความว่า สถานที่แห่งนั้น ครับ

แล้วก็ไปดูการแพร่เชื้ออะไรพวกนี้อีกใช่ไหม

แล้วเขาเขาไปตรวจเจอที่ที่โรงพยาบาล

สมมุติถ้าผมรู้สึกผมเป็นไข้นะคุณหมอ

นะครับ เอาอย่างนี้ตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์ที่เราเจอ
ผู้ป่วยทั้งเดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
แล้วก็คนที่ไปสัมผัสกับผู้เดินทาง

แล้วคนไทยก็ไปงานปาร์ตี้ เอาไปแจกเพื่อนอีกสิบกว่าคน ครับ อ่า
ผมพูดให้ตรงเลยนะครับมีคนคนหนึ่งเอาเอาเชื้อไปแจกเพื่อนอีกสิบกว่าอีกสิบคน นะครับ อืม
จริงคนนี้ ถ้าเขาไม่ไปงานเพื่อนเขาสิบคนจะปลอดภัย
แต่ถ้าเขาบอกเขาไม่รู้ผมก็ไม่รู้ผมไปติดมาครับ
นั่นแหละประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับ ตอนนี้ใครก็ตามที่เป็นไข้ไอเจ็บคอเป็นหวัด อืม
หน้าที่สำคัญของเขาก็คือพักอยู่กับบ้าน ป้องกันการแพร่เชื้อไปยังคนอื่นครับ
ไม่ว่าจะรู้หรือไม่รู้ ไม่จำเป็นต้องเป็นโควิด
แค่คุณไอเจ็บคอเป็นหวัดคุณควรจะอยู่บ้านแล้ว ครับนี่คือ
นี่คือลักษณะนิสัยที่เราเราพยายามสอนมาตั้งแต่ไข้หวัดใหญ่ สองพันเก้า
แต่พอสถานการณ์มันเปลี่ยนไป
ไม่มีไข้หวัดใหญ่เราก็อาจจะลืมเลือนกันไป

เดี๋ยวมาฟังคุณหมอต่อครับ ครับ ชมครับ
ด้วยเวลาที่เหลือเพียงเล็กน้อยนะฮะ
ให้คุณหมอสรุปให้จบเลยเมื่อสักครู่นี้
เรื่องการเป็นกลุ่มก้อนที่คุณหมอบอกเป็นห่วงเหลือเกิน
ใช่ไหมว่าคนเราจะต้องมีวินัยกับตัวเอง

ผมพูดเสมอว่าปัจจัยในการที่เราจะมีโรคระบาดในประเทศหรือเปล่า
มีอยู่ สาม ปัจจัยตัวเชื้อ ระบบสาธารณสุข แล้วก็ความร่วมมือของคนไทยทุกคน
นะครับ ตัวเชื้อเรารู้อยู่แล้วมันแพร่เร็วมาก นะครับอืม
เหตุการณ์ที่อิตาลีเหตุการณ์ที่จีนแล้วก็เกิดที่ทุกประเทศ
ถ้าเราไม่ระวังโอกาสที่จะแพร่ระบาดก็อาจจะเกิดขึ้นกับบ้านเราได้
อันที่สองถามว่าแล้วระบบสาธารณสุขของเราดีไหม
ระบบสาธารณสุขของเราดีระดับโลกนะครับ อันดับหกของโลก อันดับหนึ่งของเอเชียอืมครับ
เพราะฉะนั้น เชื้อเชื้อเก่งระบบเราดีปัจจัยที่สามเลยสำคัญที่สุด
ความร่วมมือของคนไทยทุกคน ครับ นะครับคนไทยจะเลือกอยู่ข้างระบบสาธารณสุข
หรือคนไทยจะเลือกอยู่ข้างไวรัส ถ้าคุณเลือกอยู่ข้างไวรัส
แปลว่าคุณมีอาการไข้ไอเจ็บคอคุณยังไม่หยุดอยู่กับบ้าน
คุณไม่ยอมปล่อยให้โลกนี้หยุดที่ตัวคุณเองแต่คุณยังมีพฤติกรรมบางอย่าง
ที่ออกไปแพร่โรคนะครับอย่างเช่นก็ไปในสถานที่ที่ผู้คนแออัด
เวลาไอก็ไม่ปิดปากปิดจมูกนะครับแล้วก็ไม่รีบไปพบแพทย์
นาทีนี้ ก็จะช่วยโรคเนี่ยในการแพร่ต่อไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเรารู้ตัวว่าโอเค ครับ
เรามีอาการไข้ไอเจ็บคอ นาทีนี้เรามีประวัติสัมผัสผู้ป่วย
หรือว่ามีโอกาสเสี่ยงเรารีบไปพบแพทย์ก่อนไปพบแพทย์ป้องกันตัวเอง
ให้โรคมันหยุดที่เรา เราจะเป็นคนสุดท้ายที่ติดโรคในเชนเนี้ยในในเส้นในเส้นทางเนี้ย ครับ
ถ้าโรคหยุดอยู่กับเราไม่มีคนอื่นติดโรคจากเราโรคมันก็จะหยุดแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังอำนาจในการที่จะหยุดโรคนี้หยุดโรคโรคนี้
ครับ อยู่ที่คนไทยทุกคนนะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีอาการป่วยหยุดแพร่เชื้อเมื่อไหร่ ครับ

ไม่ใช่ว่าให้คนที่ไม่ป่วยต้องมาคอยป้องกัน
คนที่ป่วยนั่นแหละ ควรจะรู้ตัว แล้วอย่าออกไปแพร่เชื้อ ครับ ครับ
ทนายรณรงค์ ทิ้งท้ายอะไรหน่อยไหมเวลาจะหมด ครับ
ยังไงก็ยังขอให้เปิดเผยพื้นที่ที่คนป่วยเดินทางไปมาแล้วครับ

เพราะว่าถ้าจะให้ผมใส่ชุดอย่างนี้ไปทุกที่
เพราะว่ามีความเสี่ยงทุกพื้นที่ผมก็คงไม่ไหวเหมือนกัน
เพราะงั้นเนี่ยต้องมีความชัดเจนไม่งั้นเนี่ยเราจะเจอสงครามข่าวลือ
ข่าวลือข่าวหลอกแล้วเราจะไม่รู้เลยว่าอันไหนเป็นเรื่องจริง
เพราะว่าถ้าไม่ยอมบอกพื้นที่มาผมก็ต้องหาข้อมูลเอง
ผมก็ต้องไปเชื่อข่าวลือเองแล้วสุดท้ายเนี่ยเราก็จะหลง

คุณหมอมันจะดีขึ้นเมื่อไหร่มันจะหายจากเสร็จเรียบร้อยเมื่อไห
ว่าจนกว่าเราจะได้ยาวัคซีนรักษาหรือว่าจะอะไรยังไง
สองปัจจัยครับ อันที่หนึ่งเนี่ยก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เราได้วัคซีนมา
ผมคิดว่าโรคนี้จะหยุด อันที่สองเนี่ยก็คือโรคระบาดโรคมันก็จะระบาดไป
จนคนมีภูมิกันกันจำนวนหนึ่ง ครับ อ๋อมันจะสร้างขึ้นมาเอง
ใช่ครับ ซึ่งผมไม่อยากให้เกิดแบบที่สอง
อย่างถ้าเราไปดูตัวเลขที่ทางการเยอรมันประกาศออกมา ครับ
เขาบอกว่าเยอรมันต้องมีคนติดเชื้อประมาณกว่าครึ่ง
มันถึงจะหยุดซึ่งแต่ละประเทศเนี่ยจะติดเชื้อกันเท่าไหร่
โรคมันถึงจะหยุดมันขึ้นอยู่กับคุณภาพของระบบสาธารณสุข ครับ
เราก็หวังว่าระบบสาธารณสุขเราดี อาจจะเราพยายามจะชะลอการแพร่ระบาดไปให้นานที่สุด
เท่าที่จะทำได้ ตอนนี้ตัวเลขที่เราเคาะๆกันออกมาเนี่ย ครับ

สองปีเหรอ แล้วยาวัคซีน ครับ
ก็หวังว่าตอนนั้นเนี่ยน่าจะได้ยากับวัคซีนที่ชัดเจนแล้วครับ
ก็เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ขอบพระคุณนะครับนายแพทย์ธนรักษ์ผลิพัฒน์รองอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับ
รวมทั้งทนายรณรงค์นะฮะขอบคุณทั้งสองท่านครับ

ถามตรงวันนี้หมดเวลานะครับท่านติดตามบันเทิงไทยรัฐต่อเลยนะครับ